โอ้สอยไปสอยไปนี่ร้านฝั่งนี้เขาก็แอบถ่าย นี่คือคลิปที่คนแอบถ่ายเอาไว้ในห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองเลยฮะ ค่ะอืมค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกแก๊ปสีดำนะครับแล้วก็ชุดดำ นะครับโอ้โห
ยี่ห้อชัดเจนเลยว่าอาดิดาสนะฮะ เข้าไปกวาดทองรูปพรรณจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีจากนั้นคนร้ายรีบวิ่งไปที่นะครับ ที่จอดรถยนต์นอกห้าง
มีชาวบ้านถ่ายภาพเอาไว้ได้อีกพร้อมกับแจ้งว่าคนร้ายขึ้นรถยนต์เจ็ดที่นั่งสีดำยี่ห้อ
เอ็ม จี นะครับนี่วิ่ง ไปแล้ว โอ้โหเห็นชัดเห็นความเคลื่อนไหวขนาดนี้ โอ้นี่ ค่ะ
ให้กี่วันดีนะนะขณะที่กล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพผู้ก่อเหตุนะครับ
เดินตรงมาที่ร้านขณะที่พนักงานผู้หญิงสามคนที่นี่ประจำอยู่ที่ร้าน

นี่มาถึงใช้ปืนเลยคือไม่มีทำทีซื้อทองเหมือนคนอื่น
มีไม่มีแบบว่าทำให้ตายใจทำเป็นเลือกไม่มี
นี่ครับโอ้โหสงสารพนักงานผู้หญิง
แล้วก็ชักปืนครับระหว่างนั้นพนักงานผู้หญิงก็นะฮะ
วิ่งออกจากร้านหมอนี่ก็กวาดทอง

บาทเก้าเส้นสองบาทหกเส้นห้าบาทสองเส้น

รวมกันแล้วเนี่ยห้าสิบห้าบาทครับ
ก็เลยปีนเข้ามาอีก ปีนกระจกเนี่ยนะ แล้วเรา

ไม่ได้หยิบให้ค่ะหนูหยิบเส้นเล็กให้ อ๋อหยิบ
ให้ใช่ไหม ค่ะหนูไม่ได้หยิบให้แล้วหนูก็ วิ่งออกไปเลย เขายิงปืนเขายิงปืนเขาก็เลยหนูวิ่งเลย เขายิงปืนด้วย ค่ะยิง
หาข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องของการโจรกรรมทอง
แล้วก็ตรวจสอบสภาพรถนะครับที่เป็นยานพานะ
แล้วก็ข้อมูลของผู้ต้องสงสัยรวมถึงอดีตนะครับ

ผมว่าจับได้เอาแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ภาพเยอะนะคะหลาย มุมด้วยมีทั้งมุมจากกล้องวงจรปิดใช่ฮะ
แล้วก็มุมที่แอบถ่ายแล้วก็มุม ข้างนอกด้วยนะคะอืม ครับ
นี่ค่ะ จังหวัดเลยนะคะ เอาไปดู